ดูเหตุการณ์หึงหวงที่ลบบุรีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะมีคนบาดเจ็บสามคนนะคะ
คือสามีเก่าเนี่ยหึงหวงที่เห็นภรรยาเก่าของตัวเองเนี่ยนะคะ
พาแฟนมานอนค้างที่บ้านค่ะก็บุกไปแล้วก็ไปทุบกระจก
เอาน้ำมันสาดใส่แม่ยายแล้วก็อดีตภรรยา
หลังจากนั้นก็จุดไฟได้รับบาดเจ็บค่ะ
คุณผู้ชมเห็นลิฟต์อยู่นั่นก็คือนายสำเริงนะคะ
ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุตอนแรกเนี่ยเห็นไหมคะ
เขาจะขี่จักรยานบอกว่ามาดูลาดเหล่าที่บ้านหลังหนึ่งนะคะ
ซึ่งบ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านของภรรยาเก่าเขา
ก็คือนางสาวฐานิตาในบ้านหลังนั้นน่ะ
ภรรยาเก่าอยู่กับแฟนใหม่แล้วก็แม่ของเขา
นี่คือภาพตอนประมาณตีสี่ของวันที่สามสิบเอ็ดที่ผ่านมานะคะ
ก็ พอมาดูลาดลาวเสร็จแล้วก็มาอีกครั้งหนึ่ง
พร้อมกับน้ำมันที่เตรียมมาก่อเหตุนะคะ
ซึ่งตอนนั้นต้องบอกว่า เพื่อนบ้านเขาเห็นเหตุการณ์พอดี
แล้วเขาได้ยินคลิปในคลิปเนี่ยจะได้ยินเสียงคนกรีดร้องดังมานะคะ
ก็คือนายสำเริงเนี่ยทุบกระจกแล้วบุกเข้าไปในบ้านหลังนั้น
เอาน้ำมันเบนซินสาดเข้าใส่ภรรยาเก่าค่ะกับแม่ยาย
แล้วก็จุดไฟเผาสองคนนี้ก็หนีนะคะไปหลบอยู่ในห้องน้ำค่ะ
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วหลังเกิดเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
นายสำเริงก็ถอดเสื้อวิ่งหนีออกมาย้อนกลับไปเอาจักรยานขี่หลบหนีไปนะคะ
นี่คือช่วงที่เกิดเหตุการณ์นะคะ
นี่ค่ะคือชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงกรีดร้อง
นะคะนายนายสำเริงเนี่ยหลังจากก่อเหตุวิ่งหนีไปเลย
แล้วก็ไปซ่อนอยู่ใต้ถุนบ้านของบ้านอื่นนะคะห่างจากตรงนี้ประมาณห้ากิโล
ไปขอให้ชาวบ้านเนี่ยช่วยพาตัวเองส่งโรงพยาบาลหน่อยเพราะว่าบาดเจ็บนะ
เนื่องจากตอนที่ไปทุบกระจกเนี่ยนะคะก็ถูกกระจกบาดแล้วขาก็ถูกไฟลวกด้วย
ตามใบหน้าหน้าอกแล้วก็น่องนะคะก็ให้กู้ภัยพาส่งโรงพยาบาลตัวเองเนี่ย
ไปก่อเหตุแล้วก็อาการตัวเองก็สาหัสอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ขณะที่แม่ยายและภรรยาเก่าก็ถูกไฟลวกก็ต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลเช่นเดียวกัน
ชาวบ้านบอกว่านายสำเริงเนี่ยเลิกกับภรรยาไปหลายปีแล้ว
แล้วก็เคยขู่เผาบ้านของภรรยาเก่าเนี่ยหลายครั้งเขาเคยแจ้งตำรวจมาจับแล้ว
แต่ก็ถูกปล่อยตัวมาล่าสุดเกิดเหตุเพราะว่า อดีตภรรยาพาคนใหม่มานอนค้างที่บ้านสามวัน
นายสำเริงก็น่าจะเกิดการหึงหวงเสพยาบ้าจนคุ้มคลั่งแล้วก็ก่อเหตุขึ้นนี่แหละค่ะ
ผู้สื่อข่าวไปคุยกับแฟนใหม่ค่ะนะคะที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยก็บอกว่าเขาเนี่ยพยายามจะเข้ามาช่วยเหลือแฟนสาวกับแม่ยาย
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยถูกไฟไหม้ตามตัว ส่วนนายสำเริงเนี่ยก็จับไว้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าหนีไปแล้วค่ะ